ถึงเรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
สายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยพอประกาศออกมา
สถานที่ต่างที่จะมีคนเข้าไปรวมตัวกันอยู่เยอะเนี่ย
เขามีการประกาศปิดซึ่งก็เป็นคำสั่งของแต่ละจังหวัด

หนึ่งในนั้นคืออำเภอเต่างอย
อำเภอเต่างอยนี่อยู่จังหวัดสกลนคร
เขาก็ต้องสั่งปิดสิเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยคนไปรวมตัวกันอยู่เยอะ

ไปหาเลขไงคะแล้วก็ต้องนั่งใกล้กันด้วย
มันเสี่ยงเสี่ยงที่จะมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้น
แต่ประชาชนในพื้นที่เขาบอกเข้าใจ
เพราะจะต้องรับผิดชอบร่วมกันในสังคมนี้

เป็นสถานที่ที่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
มักจะไปสักการะบูชา

ภัยศาลธนวัฒน์นะคะมีคำสั่งปิดแล้วก็งดกิจกรรมต่าง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
ซึ่งที่ร้านค้าต่างนะคะรวมทั้งแผงลอตเตอรี่ทุกแผง
ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ก็บอกนะแอบบ่นนิดนึง
บอกว่าพวกเขาจะไปประกอบอาชีพอะไรล่ะแต่อะ
เพื่อเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมพร้อมที่จะหยุดขายของ
สำหรับนักเสี่ยงโชคผิดหวังผิดหวังตามกัน
นอกจากจะปิดพญาเต่างอยแล้ว
ก็ยังปิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกกว่าห้าสิบแห่งในสกลนครค่ะ ครับ
ไปดูที่อุดรธานีกันบ้างนี่ที่คำชโนธ
เมื่อวานยังมีคนไปอยู่แต่ก็บางตา
และหลังจากนี้เขาจะปิดนะ ปิดไว้ก่อนฮะสิบสี่วันนะครับนี่ฮะ ปิดเลยนะ
คือเกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงอุดรธานี
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย
ก่อนที่จะมีการปิดชั่วคราวกัน สิบสี่ วันก็เริ่มปิดวันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม
เมื่อวานทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
พ่อเมืองปราโมทธัญพืชนะฮะพร้อมคณะเดินทางไปตรวจดูความเรียบร้อย
ทั้งภายในเกาะและนอกเกาะนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวเมื่อวานนี้ได้เดินทางไป
ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาก็ไม่มากนัก

นักเสี่ยงโชคก็ถือโอกาสสุดท้ายส่องขันน้ำมนต์
บางคนบอกเห็นน้ำตาเทียนเป็นเลขสามเจ็ดเก้าแล้วก็แปด
ก็บอกกันมาชัดแบบนี้เลยนะฮะ
ก็ย้ำกันว่าเขาปิดชั่วคราวเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งจุดเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้มีคำสั่งปิดแต่ประชาชนเขาก็ให้ความร่วมมือ
คือเดินทางไปที่จุดนี้น้อยลงก็คืออาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ประชาชนที่เดินทางไปเขาก็เอาน้ำแดงนะ
เส้นไหว้กุมารเจ้าสัวเฮงแล้วก็เอาฟักทองไปถวายพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
แล้วก็ไปแวะจุดนี้จุดสำคัญนิดนึงอ่างน้ำมนต์ค่ะ
เขาบอกว่าไปดูแล้วเห็นตัวเลขมาดังนี้
สอง สาม ห้า หก เจ็ด
เอาแดงขนาดนี้เอาดูกันนะคะไม่อ่านซ้ำนะคะ
ขณะที่ตลอดทั้งวันค่ะก็มีคนเอาฟักทองมาถวายเอาน้ำแดงมาถวายเนี่ยนะคะ
ล้นศาลเลยตอนนี้ทางอาสมก็เลยแจกจ่ายน้ำแดงแล้วก็ฟักทอง
ไปให้โรงเรียนต่างไปให้หน่วยงานต่าง
เมื่อวานนี้ได้มอบให้กับอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูจุดบางไซ
เอาไปส่งมอบต่อให้หน่อยร่วมกับตันยูนะคะ
ให้คนที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ที่พักอาศัยกว่าสามร้อยคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่ตำบลคลองสวนพลูค่ะ
เพื่อให้คนที่เขาเดือดร้อนเอาไปประกอบอาหารเอาไปบริโภคต่อไปนะคะ
ครับคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะนะ
ชอบข่าวประชาชนแห่เดินทางก่อนปิดชายแดนนะครับ
แล้วก็บางท่านก็ส่งไลน์เข้ามาหน้าจอกันเยอะเลยนะครับ
ชอบข่าวพายุถล่มโคราชนะครับ
แล้วก็มีอะไรเรื่องแปลกอีกใช่ไหมคุณ

นี่ไงนี่ไงอีกข่าวหนึ่งข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวที่คุณผู้ชมชอบก็ได้เนี่ยนะคะ
กู้ภัยพุทธศาสงเคราะห์ แกลงค่ะได้รับแจ้งจากนางสาวพัดสอนนะคะ

บอกว่ามีงูเหลือมนอนขดอยู่บนต้นไม้ข้างบ้านสองตัว
ไปจับให้ด้วยพอไปถึงบริเวณข้างบ้านมีสระน้ำบนต้นตะขบ
เดี๋ยวมองขึ้นไปนอนอยู่ตามนั้นจริงไม่ไปไหนเลย
ขดกลมอยู่เลยนะคะกู้ภัยก็ใช้บ่วงคล้องจับ
อ่าแบบนี้เลยค่ะตอนแรกเนี่ยจับไม่ได้
งูทั้งสองตัวเนี่ยพุ่งกระโดดหนีลงสระน้ำไปอีก
เจ้าของบ้านก็ยังระแวงอยู่ตอนนี้ว่างูจะออกมาอีกหรือเปล่านะคะ
บริเวณนี้มีงูกับสัตว์เลื้อยคลานเยอะเจ้าของบ้านแบบนี้
เพราะว่ามีทั้งน้ำมีทั้งป่าพวกนี้ชอบ
ก็เลยต้องคอยระมัดระวังตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้ปลอดภัย
ระมัดระวังกันนะคะถ้าเจออีกแจ้งกู้ภัยอีกได้เลย